การกล่าวสุนทรพจน์โดยผู้นำชาติต่างบนเวทีการประชุมสมัชชาใหญ่
แห่งสหประชาชาติถือว่าเป็นอีกช่วงเวลา
ที่หลายคนจับตามองโดยเฉพาะคำปราศัยจากผู้นำคนสำคัญ
อย่างเมื่อวานนี้ผู้นำพม่าก็ได้กล่าวขึ้น
ขึ้นกล่าวนะครับโดยให้ความมั่นคำมั่นว่าจะสร้างสันติภาพ
กับทุกกลุ่มโดยไร้อคติพร้อมกับย้ำถึงการสร้างสันติภาพ
ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในด้านอื่นด้วย
นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศของพม่านะครับ
กล่าวต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ
ถึงการสร้างสันติภาพและกระบวนการปรองดองแห่งชาติ
ที่รัฐบาลของเธอกำลังเดินหน้ากับกลุ่มชาติภัณฑ์ทั่วประเทศ
ว่าหากพม่าเดินหน้าสร้างสันติภาพได้สำเร็จ
กระบวนการดังกล่าวก็จะช่วยเติมเต็มความต้องการของประชาชน

เนื่องจากการปรองดองจะทำให้เกิดการจ้างงาน

และสร้างโอกาสให้กับคนหนุ่มสาวไปในตัว
เธอยังได้กล่าวอ้อมถึงการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ระหว่างคนพุทธและก็คนมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยะไข่
ซึ่งก็กำลังเป็นเรื่องที่นานาชาติจับตาท่าที
ของรัฐบาลพม่าในชุดปัจจุบัน

ไม่ปล่อยให้อคติเข้ามาครอบงำ
พร้อมย้ำนะครับว่าพม่าไม่กลัวการตรวจสอบ
นานาชาติก่อนจะให้คำมั่นว่า
จะดำเนินการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน